ข่าวนี้ต้องใช้คำว่าคาหนังคาเขาหรือไม่ก็คือคามือเลยค่ะ
ครับตำรวจบุกไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีสายรายงานบอกว่าที่เนี่ยเขามีการค้ากัญชาออนไลน์
อืมจังหวะบุกเข้าไปโอ้โหวัยรุ่นกำลังนั่งเนี่ย
รูดแบบสก๊อตเทปปิดฝากล่องเลยอะแพ็คกัญชาอัดแห้งกันอยู่
พอตรวจสอบดูโอ้โหสี่ร้อยกิโลกรัมแถมเจอปืนอีกสองกระบอกด้วยค่ะ

นี่ค่ะถึงขั้นต้องปีนบ้านขึ้นไปจับกันเลยนะคะ

บ้านนี้อยู่ในหมู่บ้านมารวยหนึ่งแขวงสายไหม

ใช้ที่นี่เป็นสถานที่พักแล้วก็แพ็คกัญชาอัดแท่งขายออนไลน์ พอบุกเข้าไปข้างใน
ได้แล้วเนี่ยเจอวัยรุ่นนะคะนายพาสกรคงเจริญอายุยี่สิบสี่ปีนายเกียรติศักดิ์หงวนตัดยี่สิบหกปี
เยาวชนอายุสิบหกถึงสิบแปดอีกสองคนค่ะ

ปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกค่ะ

พฤติกรรมนะคะเขาบอกว่าแก๊งนี้เขาทำงานกันมาเนี่ยสองเดือนแล้ว
สายแจ้งมาสองเดือนแล้วว่านายพาสกรเนี่ยลักลอบจำหน่ายกัญชาแห้งอัดแท่งทางออนไลน์
ก็เลยติดตามพฤติกรรมมาตลอดสองเดือนบ่ายสองเมื่อวานนี้
ตำรวจกว่าสิบนายค่ะเอาหมายค้นสารอาญามีนบุรีไปตรวจค้นบ้าน
ก็เจอพาสกรที่แสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านกับพวกอีกสามคน
กำลังนั่งแพ็คกัญชาแห้งอัดแท่งใส่กล่องพัสดุปรายศนีย์อยู่ชั้นล่างพอดี
พอพาขึ้นไปค้นชั้นบนก็เจอปืนสองกระบอกนะคะ วันนี้คุณสุชาดาลงพื้นที่
ไปสอบถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ย้ายมาได้ประมาณสองเดือนแล้วซึ่งทุกคนเก็บตัวเงียบ
ไม่สูงสิงกับใครเคยคุยด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าอ๋อ
เปิดบ้านเพื่อขายพระเครื่องออนไลน์ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรกัน
ก็จะมีกลางคืนนะคะ แต่เราก็ ไม่ได้ไปสนใจเนอะ
ก็คือแต่เห็นมีคนเข้าออก คือเอาง่ายๆคือเด็กวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ไม่ใช่ ในพื้นที่ ก็คือไม่คุ้นเลย ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
คุ้นเลยไม่รู้จักเลยค่ะก็คิดว่ามันมันก็แย่อยู่เนอะ
มันก็แย่อยู่ค่ะเพราะว่า มัน มันท้าทายเกินไปอย่างเงี้ย
มันแปลกที่ว่ารถนี่เปลี่ยนมาไม่รู้กี่คันนะ
เปลี่ยนมาสลับมาเรื่อย คือคนเข้าออกเข้าออกก็มีแต่พวกวัยรุ่นทั้งนั้นนะ
เราก็ไม่รู้แต่ก็สงสัยอยู่ว่าเขาทำอะไรกันไง
ข้างบ้านเขาก็ได้ยินแต่ว่ากลางคืนแพ็คของแก๊กอย่างนี้
อืม ตอนแรกก็คิดว่าขายของอะไรกันอะ
ก็เขาคงคิดว่าเหมือนขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ขายของออนไลน์
แต่เวลาเขาเข้ามาเขาก็ล็อกปิดประตูเลยปิดประตูเข้าไปในบ้านเลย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
เขาไม่ได้สูงสิงกับใครเลยไม่รู้จักใครเลย
เบื้องต้นทุกคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดประเภทห้า
ครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนนะคะ
ครับ คือกัญชากัญชงเนี่ยเรื่องของกฎหมายเนี่ย

ส่วนไหนแบบไหนอะไรยังไง ที่มันถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูกต้องคือไม่ใช่มาขายออนไลน์แล้วขายกันเป็นยาเสพติดแบบนี้ไม่ได้นะฮะ